โอ้โหที่เขาว่าช้าได้พระเล่มงาม
แต่เรื่องบางเรื่องมันรอไม่ได้ค่ะพี่ค่ะ
อย่างเรื่องห้องนงห้องน้ำผู้หญิงเราอันบ่ได้อันบ่ดี
นักร้องทุ่งสาวเสียงดีคนนี้ตายอรไทย
ได้ทีก็ต้องรีบปล่อยแต่แต่แต่แต่
น้ำชายจ้า เรื่องของเรื่องอะไรรู้ไหมรีบปวดปวดฉี่อย่างแรงเขาบอกห้องน้ำสะอาดหยอด
อ้าวงานนี่พอได้อาย
ใช่ไหมคะพี่ต่ายงุยเขินละ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการ
ติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้
จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้า

ทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ